โคซิโก้นั้นก็ออกมาบ่นถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ

แต่คุมทีมมาติดตามมาหน่อยครับ
ของธนาชนะบุตรและประทุมชูทองที่รับบาดเจ็บมองว่าผู้ตัดสินไม่ควรปล่อยจังหวะนี้ไป
เพราะว่ามันเป็นการประทะหนักที่ คือกึ่งนอกเกมชัดเจนว่าเขาต้องการเล่นหนักใส่เรานะครับ
เนื่องจากตั้งเป้าว่าครึ่งแรกเนี่ยอยากจะยันเสมอให้ได้
แต่ว่าดันไปโดนประตูแรกเร็วทำให้เกมมันเปลี่ยนหมดเลยครับ
จุดเปลี่ยนนะครับก็คือ กรรมการอย่างที่บอกจริงๆเราเราไม่เคยโทษกรรมการนะครับ
เราจะแพ้กี่ลูกเราไม่สนใจแต่วันนี้เนี่ย ลูกที่โดนใบแดง
ก็คือต่างคนต่างชนกันต่างคนต่างผลักกันไม่ได้มีออกอาวุธนะครับ
แต่กรรมการให้ฝั่งเรานะครับวันนี้ผมว่าน้อยไปด้วยซ้ำไป
เพราะอะไรผู้เล่นเราน้อยกว่าตั้งเยอะนะครับต้องขอโทษจริงแล้ว
เราก็อยากให้เด็กของเราวันนี้คิดมากนะเด็กเด็กค่อนข้างคิดมาก

นะ ไปดูรายละเอียดของจังหวะที่กรวิทย์โดนไล่ออก
ที่ยกทงในจังหวะที่กรวิทนามวิเศษนั้นกำลังเบียดกับทางด้านอามัดอิบราฮิมคาลาฟ
จนเจ้าตัวนั้นโดนใบแดงไล่ออกแบบงงอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ผู้ตัดสินคนนี้นะครับเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินคนเดียว
ที่เคยปฏิเสธจุดโทษของทีมชาติไทยในเกมที่
ไทยนั้นแพ้ซาวดีอาราเบียมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
โอ้โหนี่เป็นอะไรที่เจ็บช้ำน้ำใจมาก
เพราะว่าเป็นอีกครั้งนะครับที่ไทยเรานั้นโดนพิษกรรมการจากจีนครับ
ครับก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่องแล้วกันนะครับ
จริงแล้วมันก็มีส่วนแหละอาจจะไม่ได้ถึงกับเยอะมากใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มันก็ทำให้เราเสียเปรียบตรงนี้นะครับ
ทางด้านกรวิทย์เองก็ยืนยันนะครับว่าจังหวะดังกล่าวนั้น

เป็นเพียงการเบียดกันเท่านั้นไปลองฟังเสียงดูครับ
ก็จังหวะในเกมธรรมดาครับมันไม่มีอะไรครับ
เป็นการแย่งตำแหน่งพื้นที่เฉยครับ
แล้วกรรมการถามว่าได้เตะไหม
ผมก็บอกไม่ได้เตะผมก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้เตะ
แล้วเขาก็แจกใบแดงผมวันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ยังไงก็ขอโทษนะครับ

นะครับก็เป็นวินาทีที่เขาก็เสียใจอยู่แล้วนะครับ
กลับมาก็คงต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ

กรอบเขตโทษจากจังหวะที่โดนผู้เล่นของทางอิรักกระแทกอีกทีนึงนะครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าคางหรือว่าตรงช่วงโหนกแก้วไปกระแทกกับหัวไหล่ของกวินนะครับ
ก็เหมือนโดนไม้ฟาดเลยครับสลบเลยนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อสแกนสมอง
ล่าสุดแพทย์ระบุนะครับว่าปลอดภัยไม่มีอาการช้ำหรือว่ารับความเสียหายในอวัยวะสำคัญ
แต่ว่าให้แอดมิตรดูอาการหนึ่งคืนจึงไม่สามารถกลับพร้อมกับทีมได้
ส่วนล่าสุดอีกหนึ่งคนครับธนาชนบุตรนะครับ
กับธนบุญเกษารัฐธนาก็บาดเจ็บเล็กน้อยไม่มีปัญหา
ที่ธนบุญต้องรอกลับมาเช็คอาการอีกครั้งที่ไทยนะครับ

ก็เตรียมที่จะเดินทางกลับมายังเมืองไทยนะครับ
และจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
ส่วนความขึ้นไหวในโลกโซเชียลนะครับ

ก็ได้โพสต์ภาพจังหวะที่ประทุมชูทองบาดเจ็บ
พร้อมกับแคปชั่นนะครับ
บอกว่ายอมรับความพ่ายแพ้
แต่พี่ยอมรับหัวใจของน้องทุกคนมากกว่านะครับ

สำหรับนักเตะชุดนี้นะครับ